อันนี้เรื่องของน้ำมาดูเรื่องของไฟบ้างดีกว่าคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
เป็นพ่อบ้านพอดึกก็หิวขึ้นมา
จะไปอุ่นแกงปรากฏว่าคุณผู้ชมตอนเปิดถังก๊าซอะนะ
เปิดไม่ติดเปิดไม่ติดก็เลยใช้ปืนปืนไอ้ปืนแก๊สอะ
ปืนไฟแช็กอะจึ๊กจึ๊กจึ๊กไม่ได้อุ่นแกงแล้วอุ่นก้นแทน โอ้ย
ตอนแกวิ่งไปเนี่ยแกไม่รู้ด้วยนะเอาไฟติดก้นแกอยู่นั่นนะเนี่ย
ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะ ตอนแรกวิ่งหนีก่อนไง

เลยไฟลวกไหมเนี่ยโอ้โหแล้วคนในบ้านก็รีบไปดูเลย
ว่าเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเนี่ยดังสนั่นครัวไปหมดครับ
แค่จะอุ่นแกงกลายเป็นเหตุแบบนี้ไปบ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเซาครับ ผู้ชายเสื้อดำๆที่ไฟติดก้นมา
คุณผู้ชมนั่นเจ้าของบ้านนะเขาจะไปอุ่นอาหารครับแล้วมันเกิดระเบิดขึ้น
คนในบ้านก็ช่วยกันดับไฟแล้วก็รีบพาเจ้าของบ้านเสื้อดำเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลจริงเหตุเกิดตั้งแต่คืนวันพุธ
และคุณผู้ชมสิบเจ็ดพฤษภาคมตอนห้าทุ่มแต่เมื่อวาน
ทีมข่าวเพิ่งได้คุยกับภรรยาของเจ้าของบ้านชื่อพี่สุกัญญา
เล่าให้ฟังนะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยสามีสามีฉันเนี่ยนะ
เดินเข้าไปในครัวจะอุ่นแกงก็เปิดเตาแก๊สที่เป็นหัวเตาอัตโนมัติ
แต่หัวเตามันเสียสิไฟมันก็เลยไม่ติดครับสามีฉันก็เลยไปเอาปืนไฟแชคมา
จุดแทนจึกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหัวเปิดตรงเนี้ยมันเป็น
อัตโนมัติใช่ไหมแต่มันเสีย แป๊กแป๊กไฟไม่ติดครับ แป๊กแป๊กแป๊ก
ครับ เอาปืนไฟแช็กมาแทนแต่ไฟก็ไม่ติดนะแล้วตอนนั้นในบ้านก็เปิดแอร์
ไว้ในห้องโถงก็เลยทำให้ต้องปิดหน้าต่างในห้องครัว สามีสามีฉันก็
พยายามจุดไฟด้วยปืนไฟแช็คให้ได้เลยคาดว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นไปได้ว่า
มันมีอะไรรั่วหรือเปล่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม ไม่ไอตอน
แป๊กอะบางทีไม่ได้บิดกลับหรือเปล่า ก๊าซมันก็ออกมาไง อ๋อ
แล้วพอ มันก็ฟุ้งทั่วห้องเลยนั่นแหละฮะ แล้วตอนนั้นมันปิดหน้าต่างไว้ทุก
บานด้วยไง ก๊าซมันก็ไม่ได้ระบายออกไปไหนครับเออ ครับ อยู่ใน นั้นน่ะ เออ
พอสามีจุดไฟติดพึบเลยฮะทีนี้เปลวเพลิงก็ลามไปทั่วตัวเลย
ก็เลยบาดเจ็บโอดโดนหน้าด้วยนะคือเราเห็นในภาพน่ะ
เห็นแค่ที่ก้นใช่ไหมใบหน้าเขาก็โดนแขนขาเขาก็โดน
ต้องพันหน้า โอ้ย หนัก นะเนี่ยอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตอน นี้ โอ้โ หน่าเป็นห่วง
แล้วต้องขูดลอกผิวหนังที่ตายครับเพื่อไม่ให้ติดเชื้อครับ
เธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาฝากเป็นอุทาหรณ์ให้คนได้ระมัดระวัง

หากชำรุดเนี่ยก็ควรจะต้องซ่อมหน่อยครับ

ครับครับ อะนี่ขอให้บังปลอดภัยนะครับค่ะ